เหลือเวลาอีกห้าวันจะถึงวันเลือกตั้งแล้วนะครับ
มีนาคมวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้
ตอนนี้ทุกภาคการเมืองก็ล้วนแต่งัดไม้เด็ดออกมาให้ประชาชน
เพื่อที่จะได้แสดงจุดยืนแล้วก็แสดงถึงท่าทีต่างในการให้ประชาชน
ไปเลือกพักของตัวเองในแต่ละพักนะครับ
ซึ่งกลยุทธ์เด็ดของแต่ละพักในช่วงเวลานี้จะเป็นอย่างไรบ้าง
ติดตามจากรายงานครับ หัวใจ ดวงนี้ของผมนั้นให้กับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มานานแล้วตั้งแต่เกิดมาแล้ว หกสิบแปดล้านหัวใจเดินไปด้วยกันข้างหน้า อย่าลังเลใจ ขอให้ทุกคนก้าวไปกับผม
พลังประชารัฐปล่อยคลิปพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคออกมาอย่างรัวๆในหลายเวที
รวมถึงลุกหนักผ่านสื่อโซเชียล
เรียกคะแนนจากพลพักรักลุงตู่

ผลเอกประยุทธ์อาจจะร่วมเวทีปราศัย

ทั้งการปรากฏตัวร่วมฟังปราศัย

ส่วนพักเพื่อไทยปล่อยหมัดเด็ด

นักการเมืองดัดจริตต่อชีวิตพระเด็จการ

การเลือกตั้งครั้งนี้ประชาชน
ต้องเลือกอย่างมียุทธศาสตร์

สืบทอดอำนาจของ คอ สอ ชอ
หยุดการสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์นะคะ
ต้องเลือกเพื่อไทยเท่านั้น และต้องเลือกอย่างถล่มทลาย

นอกจากจะประกาศไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ไปแล้วก่อนหน้านี้
แคมเปญสุดท้ายชูห้ามาตรการปราบโกง

ให้ประชาชนตัดสินใจเลือกและทิ้งท้ายการหาเสียง
ด้วยการปล่อยขบวนรถประชาธิปไตย
จับมือคนไทยก้าวไปด้วยกันพร้อมกันทั้งสามสิบเขต
ภูมิใจไทยอีกหนึ่งตัวแปรที่หันไปฝั่งใด
ฝั่งนั้นมีโอกาสเป็นรัฐบาลสูง
ยังเดินหน้าหาเสียงกับนโยบายปลูกกัญชาเสรี
และใช้โอกาสช่วงโค้งสุดท้ายเร่งลงพื้นที่
พบประชาชนในรูปแบบดาวกระจาย

เสนอตัวเป็นมือประสานคั่วขัดแย้ง
และทำงานได้กับทุกพัก
ส่วนพักอนาคตใหม่ปล่อยแคมเปญ
อย่าให้นักการเมืองเก่าพาประเทศไทยกลับไปเหมือนเดิม
ส่งสารทางการเมืองไปถึงประชาชน

พร้อมกับการสร้างความชัดเจนให้กับตัวเอง
ของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ให้จัดการแบบปลายทัศน์ก่อนที่จะรู้ผลการเลือกตั้ง เพื่อสร้างธรรมาภิบาลนักการเมือง สุดท้ายกับพรรครวมพลังประชาชาติไทยที่มีนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ร่วมก่อตั้งพรรค

ตอกย้ำการสนับสนุนลุงตู่เป็นนายกเต็มที่

จะได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีแน่
เพราะพักรวมพลังประชาชาติไทย
จะรวมเสียงกับพรรคพลังประชารัฐ

หลังเลือกตั้งทั่วไปแล้ว
แม้พลเอกประยุทธ์จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี

ไม่ใช่การสืบทอดอำนาจอีกต่อไป
เขาเป็นนายกรัฐมนตรี
ในระบอบประชาธิปไตย